ดูความคืบหน้ากรณีที่รอปภอายุ หกสิบสาม ปีที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ถูกผู้ชายรุ่นลูกเตะเสยคางเตะปากเขาให้นะฮะ
ท่านล้มลงหัวฟาดพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
หลังจากไปต่อว่าฮะขี่มอเตอร์ไซค์เบาหน่อยได้ไหมล่ะ
ล่าสุดนะครับผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับที่ซอยนักบุญตำบลสวนพริก
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้เสียชีวิตคือนายอิสมาแอลหมัดวังอายุหกสิบสามปี
เขาเป็นรอปภนะครับมีแผลแตกที่ศีรษะ
มีเลือดไหลนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน
ลูกสาวกับภรรยานะครับมาเห็นศพร้องไห้แทบขาดใจ
โดยนางสาวนรินหมัดวังลูกสาวเล่าด้วยอารมณ์โกรธแค้นบอกว่า
ตอนเย็นพ่อดื่มสุราอยู่นะแล้วก็เดินออกมาบนถนน
ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยน้ำท่วมจากนั้นในเบลในเบลอายุยี่สิบแปดปี
คนในหมู่บ้านครับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในซอย
แล้วพ่อเนี่ยบอกให้ขี่เบาหน่อยเบลไม่พอใจนะครับ
ลงจากรถมาแล้วก็มีปากเสียงกัน
จากนั้นนายเบลก็เตะเสยปลายคางพ่อจนล้มทั้งยืนครับ
ศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ล่าสุดนะครับนายธวัชชัยมะโนแจ่มหรือว่าเบลอายุยี่สิบแปดปี
ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยมาพร้อมกับใครบ้าง
มาพร้อมกับครอบครัวทนายความ
มามอบตัวกับตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาครับ
ธวัชชัยรับสารภาพบอกว่าทำร้ายร่างกายนายอิสมาแอลจริง

เนื่องจากผู้ตายเนี่ยเมาสุราแล้วเข้ามาอารวาสหาเรื่อง
แล้วผู้ตายเนี่ยต่อยเข้าที่ใบหน้าของเขาก่อน
เขาพยายามป้องกันตัวโดยผลักอกแล้วก็ต่อยคืนไป
ต่อยผู้ตายไปสองครั้งจากนั้นก็เตะไปครั้งหนึ่งจนเขาล้มลง
โดยไม่ทราบหรอกว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เมื่อคืนเขาเองเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านไม่ได้หนีไปไหน
แล้วเขาอ้างว่าเขานอนคิดทั้งคืนจุกในอกพูดอะไรไม่ออก
เนื่องจากเขาก็นับถือผู้ตายแล้วก็เป็นเพื่อนกับลูกของผู้ตาย
จึงตัดสินใจมามอบตัวครับ อยากผมอยากบอกผมเสียใจผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเสียชีวิตครับ แล้วหลังเกิดเหตุเมื่อวานไปไหนครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ นอนคิดอยู่แถวบ้านนะครับ ก็ธวัชชัยโดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายครับ ค่ะ